จริงแล้วข่าวลักษณะนี้เราเล่ากันมาอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นแต่ที่สุดก็เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ
เป็นอุบัติเหตุรถบัสทัศนศึกษาจากอูทองสุพรรณบุรี
ก็มีครูนักเรียนเต็มเลยค่ะประมาณสักสี่สิบชีวิต
ประสบอุบัติเหตุรถตกเหวที่ไซโยกกาญจนบุรี
เหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บ สามสิบสอง รายด้วยกัน
คุณผู้ชมดูสิฮะนี่คือสภาพรถบัตรนะ
พอไปดูสภาพรถบัตรก็ค่อนข้างเก่านะ
แต่ว่าที่เกิดเหตุก็มีความชุลมุนเกิดขึ้นแล้วค่ะ
ทั้งตำรวจชาวบ้านพยายามที่จะช่วยเหลือคนในรถบัตร

เป็นรถบัตรท่องเที่ยวที่นำคณะครูนักเรียนประมาณ สี่สิบ คน
จากโรงเรียนวัดโพคารามอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ไปท่องเที่ยวทัศนศึกษาในเขตอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
คือไปเกิดเหตุอุบัติเหตุเสียหลักตกเขาบริเวณทางลงไหล่เขา
ถนนสายลุ่มสุ่มวังโพไซโยก

มันเป็นทางโค้งลงเนินเรียบไหล่เขา
รถเองก็เลยพุ่งตกเหวค่ะ
เหวลึกสักประมาณสิบเมตรแต่ยังเคราะห์ดีนะ
เพราะว่ารถเนี่ยคุณดูนะคะรถมันไปติดกับต้นไม้
ไปติดกับก้อนหินขนาดใหญ่ก็เลยทำให้รถมันไม่ไปกระแทกพื้น
ไม่ตกถึงพื้นแต่เอาล่ะก็ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดสามสิบสองราย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันอย่างทุลักทุเลนะคะ
นำตัวทั้งสามสิบสองคนส่งโรงพยาบาลไซโยก
แต่หนึ่งคนในสามสิบสองคนค่ะแรงกระแทกเนี่ยทำให้น้องเนี่ย
ได้รับผลกระทบกับแผลเก่าที่ใส่เหล็กที่ขาเอาไว้
ก็เลยต้องนำตัวส่งต่อโรงพยาบาลพระหลพลพยุหะเสนา
ส่วนคนขับก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะรออยู่ในเกิดเหตุ
ตำรวจก็เลยไปสอบปากคำแล้วบอกว่าจะเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเป็นอุบัติเหตุ
ที่นำมาเตือนกันเช้าวันนี้นะคะ
ลงเหวทางโค้งต้องระมัดระวังให้มากขึ้น
และรถจากที่เห็นมันก็เก่าหน่อยนะ ใช่ค่ะ